เรื่องของบทสัมภาษณ์พิเศษนี่นะคะ
เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอคุณผู้ชมให้ได้ชมบางช่วงบางตอนกันไปแล้ว
ซึ่งทางด้านของผู้ดูบทสัมภาษณ์พิเศษฉบับเต็มที่
ฉบับเต็มของ สิบสาม หมูป่าเนี่ยนะคะก็ออกอากาศ
มีการพูดคุยเปิดใจถึงชีวิตหลังออกจากถ้ำหลวง
แล้วก็ยังพูดถึงความดีใจความตื้นตันใจที่คนทั่วโลกให้ความสนใจกับพวกเขา
แล้วก็ให้ความรักนะคะเหมือนกับพวกเขาก็เป็นลูกของคนทั้งคนไทยแล้วก็คนทั่วโลกด้วย
เราไปติดตามบทสัมภาษณ์พิเศษนี้กันเลยค่ะ This is going to take. Yeah. Hey, I did it. Your
พร้อมพูดคุยถามถ่ายถึงฟุตบอลทีมโปรดของน้องอดุล
ซึ่งบรรยากาศการพูดคุยแบบผ่อนคลายนี้
ทั้งยังทำให้นักข่าวและทีมงานต่างอมยิ้มและหัวเราะไปพร้อมกับพวกเขา
บทสัมภาษณ์นี้ถือเป็นการสัมภาษณ์พิเศษเปิดใจทั้ง สิบสาม หมูป่าอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
โดยเป็นการพูดคุยถึงเรื่องทั่วไป ชีวิตหลังออกจากถ้ำ
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการบวชเนรที่เด็กๆตอบว่า
ได้เรียนรู้วิธีทำให้จิตใจสงบ
ได้สัมผัสถึงความรักและแรงสนับสนุนที่ทุกคนมอบให้พวกเขา
ตลอดปฏิบัติการนำตัวพวกเขาออกจากถ้ำหลวง
ทั้งยังมีการพูดคุยถึงการปรับตัวต่อการเป็นที่รู้จักมากขึ้น
With your families, is life back to normal again? อะเริ่มจากกงก่อนนะกันนะอะผม ก็ชีวิตเริ่มดีแล้วครับ ปรับตัวอะไรได้แล้วครับ ไปโรงเรียนก็ไปปกติได้แล้วครับ Does everyone want to take pictures with you?
มีความสุขมากขึ้นครับ ที่ได้อยู่กับครอบครัวครับ Do people stop you in the street and take your photo?
มี And you have. มีครับ
Instagram? มีครับ Who has

และวินาทีที่หากไม่พูดถึงคงไม่ได้
คือตอนที่สิบสามหมูป่าพบกับนักดำน้ำชาวอังกฤษ

ก็คิดว่าสักวันต้องมา

แต่ว่าคืนนั้นคือเขามาจริง
มาจริงแล้วก็แบบ ตกใจ
แล้วก็แบบ ตื้นตันใจ

และเมื่อ สิบสาม หมูป่าถูกถามว่าคิดว่าเพราะอะไร
ที่ทำให้ทั้งโลกให้ความสนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พวกเขาตอบว่าทุกคนมองพวกเขาเหมือนเป็นลูกของตัวเอง
ซึ่งนี่แหละที่เป็นแรงบันดาลใจและเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ทุกคน
ต่างส่งแรงกายแรงใจไปช่วยให้พวกเขาออกจากถ้ำให้ได้
มันน่าจะเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกของโลกก็ว่าได้ครับ
ก็แบบ คือมันเป็นที่ที่สนใจแล้วก็แบบทุกคนก็แบบ ความรักและห่วงใยเหมือนแบบเหมือนพ่อแม่
แล้วก็รู้สึกกับว่าห่วงใยเด็กเหมือนเป็นลูกครับ
เขาก็เลยแบบเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็จูงใจให้เขามาช่วยพวกเราทุกคนครับ
เหมือนว่าเรามีพ่อแม่เป็นคนทั้งโลกแล้วครับ
แล้วก็รู้สึกรู้สึกที่แบบ อยากจะเจอทุกคน
แล้วก็อยากขอบคุณจากใจ
เราก็ยังเป็นเด็กเราต้องเรียน
เราก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจเรา
ให้เราเนี่ยไปถึงฝันให้ได้
และเราก็จะเป็นเด็กดีแล้วก็จะเป็นคนที่ทุกคน

ก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็จะพยายามให้เต็มที่

ขอบคุณครับ ชนิดาภาจงปฏิยัติ